เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีหญิงสาวสองคนขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนไปตามถนนบางนาตราด
ไม่เห็นว่ามีรถกระบะขับออกมาจากทางเบี่ยงนะครับ
ทำให้มีการเฉียวชนกันคนซ้อนท้ายจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหญิงสาวสองคนขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปตามถนนบางนาตราด
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่พอมาถึงหน้าการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางประกง
มีรถกระบะขับออกมาจากทางเบี่ยงเพื่อเข้าซอยชนด้านข้างอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ทำให้นางสาววรภาสุวรรณวงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนซ้อนได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนหมดสติ กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนางสาวถาปณีเตียวจิ้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คนขับขี่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จากการสอบสวนคาดว่าต่างฝ่ายต่างมองไม่เห็นทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เจ้าหน้าที่เตรียมเรียกคนขับรถทั้งสองคันไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถบรรทุกดินบนถนนหนองไผ่หนองตะไก้
ในพื้นที่บ้านหนองไผ่ตะบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
ที่เกิดเหตุพบนายกฤษดาวิบูลกูลอายุ ยี่สิบหก ปี
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนนสภาพศพกระโหลกแตกแขนขวาหัก
โดยรถจักรยานยนต์สีแดงดำล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรพบรถบรรทุกหกล้อมีร่องรอยถูกชนบริเวณท้ายรถ
นายธนาวุฒิชัยวิเศษอายุ สี่สิบหก ปีคนขับรถบรรทุกระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขนดินไปส่งให้ลูกค้าแต่จังหวะที่เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอย
ได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถเมื่อลงไปดูก็พบผู้ตายนอนอยู่กลางถนน
ขณะที่ญาติผู้ตายระบุว่านายกฤษดาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อในตัวเมืองอุดรธานี
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่อำเภอโนนสะอาด
โดยใช้เส้นทางนี้เป็นประจำครอบครัวไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำคนขับรถบรรทุกและผู้เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่จังหวัดขอนแก่นกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคน
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่าง
บนถนนสายบรบือบ้านไผ่ในพื้นที่ตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ทำให้พันธุ์ตำรวจตรีประพันธ์นาสมวงอายุห้าสิบแปดปี
สารวัตรอำนวยการสพเปือยน้อยคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บ
ข้างทางยังพบนายประดิษฐ์ภูชาดาอายุ ห้าสิบเก้า ปี พนักงานแขวงทางหลวงบ้านไผ่
ถูกชนได้รับบาดเจ็บนิ้วเท้าขวาขาดสองนิ้วกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุพันตำรวจตรีประพันธ์ขับรถออกจากสภ.เปือยน้อย
กำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอบ้านไผ่แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการวูบ
ทำให้รถพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทางจนหักแล้วรถหมุนคว้างไปกระแทกกับนายประดิษฐ์
ที่กำลังยืนตัดย่าอยู่ตรงจุดเกิดเหตุจนได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดนครพนมเกิดอุบัติเหตุริมถนนสายท่าอุเทนบ้านแพง
ช่วงบ้านนาเขเหนือตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
สภาพรถพังยับเยินภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตสามศพ
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน ซึ่งทั้งหมดเป็นทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่ง
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสี่คนเพิ่งกลับจากปฏิบัติภารกิจ
ตามแนวชายแดนที่อำเภอบ้านแพง แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง ส่วนสาเหตุคาดว่า
น่าจะเกิดจากอาการหลับใน ส่วนที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนเสาไฟฟ้าหักแล้วพุ่งชนต้นไม้ริมถนนในพื้นที่หมู่ห้าตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงทำให้ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้าน
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะขาดสองท่อนหลังคายุบลงมาภายในรถพบนายดนูเง่าฝอยอายุห้าสิบสี่ปี
เสียชีวิตติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำศพออกมาได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง